ดราม่านะคะต้องบอกเลยว่าอยู่ในวงการ
เขาบอกว่าคนมีแฟนคลับ

เวลาจะมีแฟนเนี่ยบางทีแฟนคลับเนี่ย
ไม่เข้าใจ เออทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้

เปิดตัวแบรนด์ของเขานั่นแหละมีพี่อ้ำไปด้วย
และคนนี้ตากล้องไม่ได้ถ่ายภาพ
ใครผิดนะคะเป็นแฟนเขาค่ะ

ชื่อว่าไฮโซบิ๊กทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะพี่แจ๊ค
ส่งออกนะคะก็บ้านรวยอยู่อะค่ะ

จากแฟนคลับบางกลุ่มที่ไม่เข้าใจนะคะ

ถามไปถามมาถล่มกันจนเละเลย
บอกว่าหลอกลวงว่ามีใจให้เต้ย
ศกรเพื่อให้แฟนคลับจิ้นจนไม่ลืมหูลืมตา

แล้วจู่ก็มาเปิดตัวแฟนไฮโซ
ที่ก่อนหน้านี้ก็พูดเต็มปากเต็มคำว่าตัวเองโสดมาตลอด

เชียร์ก็เลยขอเคลียร์ในงานแถลงข่าวเปิดตัว

บอกว่าหากสิ่งที่เธอพูดไปเนี่ยทำให้หลายคนเข้าใจผิด
ก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลายคนเสียใจ
แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจทุกเรื่องขออภัยค่ะ
ก็คือคำด่าทอของแฟนคลับบางคน

ด่ายันพ่อล่อยันแม่ด้วยค่ะ

ไปดูสัมภาษณ์เลยค่ะ
สิ่งที่เชียร์รู้สึกกระทบเป็นสุดก็คือ
พูดจากับครอบครัวเชียร์ไม่ดีเลย

แต่การที่ไปพูดกับคุณแม่เชียร์
การที่ไปว่าพี่ชัยไปตีหน้าว่า

คือมันเป็นคำพูดที่รุนแรงและหยาบคายมาก

เรารู้สึกมันค่อนข้างจะเกินไปไหม

คำพูดที่เชียร์พูดเนี่ยมันเป็นคำที่กว้างพอสมควร
มันเหมือนแบบเราคบมานานแล้วเพิ่งเปิดตัว
ซึ่งจริงอันนี้เชียร์เคลียร์แล้วว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ

คือเชียร์เคยพูดอยู่เสมอว่าให้อยู่ในจุดที่สบายใจ นะคะ

ถ้าไม่สบายใจก็ต้องขอโทษแล้วก็ถ้าแยกทางก็ได้

อย่างกับตอนคุณเต้ยพงศกรเนี่ยก็พูดกันตรง

คุณเต้ยเองก็ไม่เคยบอกก็เป็นคู่จิ้นกัน
ต่างคนก็ต่างแฮปปี้ที่จะแบบมีแบบกลุ่มแฟนคลับที่รักใคร่กันทั้งสองคน
เป็นกำลังใจให้กับเชียร์แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องนี้